จะมีเสียงอีกคนหนึ่งที่จะปลุกคุณผู้ชมได้เช้าแบบนี้
โอ้โหนั่นก็คือเสียงของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์นั่นเองนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยจะให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีบ่อยหลายเรื่อง

งานศิลปะไทยเนี่ยโอ้โหชื่อกล้องไปทั้งโลกช็อกใจคนทั้งโลก
แต่ว่าผมคงพูดไม่สะใจเท่าอาจารย์เขานะฮะ
ฟังเสียงอาจารย์เฉลิมชัยเรื่องเกี่ยวกับศิลปะกันหน่อยฮะ ศิลปะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก เราไปที่อิตาลีเราไปดูอะไรศิลปะคนทั้งโลก
ไปทำไมไปดูศิลปะเขาไปอียิปต์ไปทำไม ไปดูศิลปะ ไปดูตุตันคาเมน เขาไปที่นครวัดเขาไปดูอะไร เห็นไหมเขาไปดูอินโดนีเซียเขาไปดูอะไร เห็นไหมนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือศิลปะ
แต่ศิลปะส่วนใหญ่ก็คือของโบราณค่ำคือแฮ
เป็นของโบราณเป็นโบราณสถาน คนก็แห่ไปดูของโบราณ
รู้ไหมนั่นคือสิ่งที่ผมทำ
ของประเทศไทย ผมสามารถทำได้
ผมจึงยะโสธรนงเพราะผมเก่งระดับโลก